คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการนะคะ

คือระหว่างทางเนี่ยค่ะมีวัยรุ่นสองคนนะคะ

รายเดอร์ขี่หนีหนีไม่ไหวถึงขั้นจอดรถแล้ววิ่งหนี
วัยรุ่นที่ก่อเหตุคนนึงลงมาขี่รถรายเดอร์ไปจอดริมทาง
ขโมยหมวกกันน็อกขโมยข้าวเหนียวไก่ย่างของรายเดอร์ไปด้วย

นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นนะคะ
วัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบรถของรายเดอร์
แล้วคนซ้อนเนี่ยถือมีดพุ่งเข้ามาใส่รายเดอร์
รายเดอร์ก็พยายามจะหลบทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนี
คนที่ก่อเหตุก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ของรายเดอร์ไปจอดริมทาง

เอาไปทำไมอะ ครับ แล้วหนีไปเลยน้องคิง
มีวงจรปิดสองมุมนะคะอีกมุมเป็นภาพมุมกว้างบนถนนแบบนี้ค่ะ
จะเห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจนกว่า

นี่รายเดอร์ก็พยายามจะหลบแล้วผู้ก่อเหตุมีมีดด้วยไง
นี่ รายเดอร์ก็ต้องวิ่งรถล้มวิ่งหนีดีกว่านี่นะคะ
หลังเกิดเหตุนะคะรายเดอร์ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.พระประแดงค่ะ
รายเดอร์คนนี้ชื่อว่านายนรงฤทธิ์อายุสิบเก้าปี
แล้วก็บอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งอาหารที่ลูกค้าถนนเพชรหึง
กำลังขี่รถกลับบ้านระหว่างทางแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกะจะเอาไปกินเอง
มาถึงที่ศาลปู่สันดรซอยเพชรหึงยี่สิบสามอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เพราะอยู่แถวแถวบ้าน ในเต๊ะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ในปั๊บเป็นคนซ้อนทั้งคู่อายุเพิ่งสิบเจ็ดยังเป็นเยาวชนอยู่เลยคือตะโกนหาเรื่องอะค่ะ
แล้วมีมีดกันด้วยสุดท้ายเนี่ยชิงหมวกกันน็อกสีดำ
ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วก็หนีกันไป
จังหวะนั้นนะคะมีนายกอบตบางยอในสมปองรัศมีทัศน์
มาเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วยเหลือ
ฟังเสียงนายนรงฤทธิ์ผู้เสียหายดูนิดนึงค่ะ
ผมก็ดูว่ามีอะไรเปล่าเพราะเขามองหน้าผม

แล้วนี้แล้วเขาจี้ผมมาเลย
แล้วก็ผมผมรีบหักเลี้ยวหักรถเข้ามาในซอยนี้เลยครับ
แล้วก็ขับแซงผมมาตัดตัดหน้าผมตรงนี้เลย

ก็คือเขาผมผมไม่ได้รู้จักเลยเขาพูดอะไรสักอย่างเดียว
แต่ผมไม่ได้ยินแล้วเขาก็ชักชักมีดลงมาจะแทงผม
ทางตำรวจสภพระประแดงก็แกะรอยนะคะน้องคิงคุณผู้ ชมค่ะครับ

แล้วก็ตัวผู้เสียหายบอกว่าก็รู้ว่าเป็นคนในพื้นที่
แล้วก็รู้จักชื่อรู้จักอะไรเป็นรุ่นน้องแถวบ้านใช่ไหมคะ
สุดท้ายตำรวจเลยตามจับได้ไปจับที่บ้านเลยค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสองกิโล
ทั้งสองคนในเต๊ะกับในปั๊บรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่าคู่นี้เขาเป็นเยาวชนเขาอายุเพิ่ง๑๗
ตำรวจก็เลยต้องเรียกผู้ปกครองของทั้งสองคนมาพูดคุย
แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
รอส่งตัวไปศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายในลักษณะของการเป็นเยาวชน

ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไป
มันได้ยินแว๊บถามเรื่องของสถาบันการศึกษาด้วยใช่ไหม

คือมันเหมือนกับว่ามีเรื่องของสถาบันมาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
คะ คือตอนที่เผชิญหน้ากัน เต๊ะกับปั๊บตะโกนถามณรงค์ฤทธิ์ผู้เสียหายว่า ครับ

นรงฤทธิ์บอกว่าเปล่าไม่ได้เรียนที่นั่นเรียนที่ทรงธรรม

แต่ผู้ก่อเหตุสองคนไม่ฟังพยายามจะทำร้าย
ก็เลยต้องทิ้งรถแล้วหนีเอาตัวรอดนะคะ
ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนแทงไม่ได้รับความเสียหายทางร่างกายอะไรแบบนี้นะ

น่ะสิคะคือหิวหรือยังไง อืม เออ อ้าวเหตุการณ์นี้ก็มา